ส่วนข่าวต่อไปนี่คุณวรพรโปรยเอาไว้ครับ

ผีมาหลอกแล้วก็บอกจะเอาไปอยู่ด้วย
แล้วเกิดไฟไหม้คุณผู้ชมฮะ
แกตายอยู่ในกองไฟในท่า
คุกเข่าครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ค่ะ
ตีสองเมื่อเช้านี้คุณผู้ชมเช้ามืดนะครับไฟไหม้นะฮะ
บ้านของประชาชนและมีผู้เสียชีวิตด้วยอยู่ในซอยบางกระดี่แปดแยกหนึ่งขีดหนึ่ง
เขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครตำรวจสอนอแสมดำนะครับประสานเจ้าหน้าที่ดับเพลิงบางขุนเทียน
แล้วก็เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานและอาสามูลนิธิป่อเต็กตึงเข้าตรวจสอบครับ
นี่ครับเราพยายามวงไว้ให้เห็นว่า คุณลุงแกคุกเข่าเสียชีวิตอยู่ตรงไหน
ที่เกิดเหตุเป็นเพลิงพักก่อสร้างด้วยโครงเหล็กนะครับชั้นเดียว
ไฟไหม้เต็มพื้นที่ไปหมดแล้วมีขวดพลาสติกมันเป็นเชื้อไฟอย่างดีใช่ไหมครับ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาสามสิบนาทีกว่าจะคุมไฟเอาไว้ได้ตรวจสอบพบผู้เสียชีวิตอยู่ในบ้าน
คือนายสมศักดิ์ทองสมคิดอายุหกสิบแปดปีแกขายของเก่า
ถูกไฟคลอกทั้งตัวเสียชีวิตในท่านั่งคุกเข่าฮะ
ซึ่งอยู่ด้านหลังของเพลิงพัก
สอบถามนายสุภเชษชัยชนะเพื่อนบ้านก็เล่าบอกว่า
เขากับผู้ตายเนี่ยมักจะดื่มเหล้าด้วยกันเป็นประจำเลย
ผู้ตายก็มักจะจุดไฟที่หลังบ้านเพื่อคลายหนาว
ช่วงนี้หนาวด้วยไง ก่อนหน้านี้สามวันครับคุณผู้ชมครับ
ผู้ตายเดินมาบอกว่าเฮ้ยเจอผีหลอกนะ
จะมาเอาชีวิตไปอยู่ด้วยแต่เขาเองก็ไม่ได้คิดอะไร
กระทั่งช่วงเที่ยงที่ผ่านมาผู้ตายไปเล่าเรื่องนี้ให้คนอื่นฟังด้วย
ทำนองที่ว่าวันนี้จะไปอยู่กับเขาแล้ว
เขาจะมารับแล้วจนกระทั่งตีหนึ่งสี่สิบเจ็ดนาทีเหมือนแกรู้เวลา
ทุกคนกำลังหลับอยู่ได้กลิ่นเหม็นไหม้ไหม้จากไหนออกมาดู
ไฟไหม้นี่ที่พักของผู้ตาย
ตื่นขึ้นมาดูวิ่งมาดูไฟกำลังไหม้แล้วครับ
รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือครับ
แกก็บอกว่าอะไรนะแกว่าฉันกลัวนี่มี
คนจะมาเอาไปไปอยู่ด้วย มาเอาชีวิตไป
เมาชีวิตไปแกก็แกก็เมาเหล้าด้วย
แกพูดก่อนจะเสียชีวิตนานหรือยัง

แล้วก่อนก่อนจะเกิดเหตุก็มีระแวงอยู่ใช่ไหมครับ

เขาบอกว่าไปแล้วนะเขาว่าอย่างนี้ ไปแล้ว อืม

ทุกวัน มึนเมาอ๋อเหรอฮะ อ่ากินทุกวันนี่แหละ

ตอนแรกพี่ก็ไม่เชื่อไม่ได้ใส่ใจอะไรเรื่องนี้ใช่ไหมแล้ว

จะเข้าตรวจสอบหาสาเหตุของการเกิดไฟไหม้นะครับ
ว่ามันเกิดจากอะไรแล้วก็จะนำศพส่งนิติเวชโรงพยาบาลสิริราช
เพื่อผ่าพิสูจน์อย่างละเอียดแล้วก็จะประสานญาติให้มารับร่างต่อไปครับ ค่ะ